ผลงานของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่จะเข้ารอบหรือ
ไม่เข้ารอบนะครับในการแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามปี
นัดสุดท้ายศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ลุ้นกันทั้งประเทศนะครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบคัดเลือกกลุ่มเจนัดสุดท้ายนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นก็พบกับมาเลเซียนะครับเกมนี้โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับ
ก็ได้เบนจาบินเดวิสกลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วก็เล่นร่วมกับทางกรวิทยาสา
แล้วก็จักริดพารพลในแดนหน้านะครับส่วนตรงกลางนั้นก็มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ
ที่เล่นร่วมกับอิราฟานดอเลาะแต่เล่นไปเล่นมานะครับไทยนั้นก็เสียผู้เล่นไปสองคนนะครับ
ทั้งสกุลชัยแสงโทโพที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาที สิบสอง กับเบนจามินเดวิสนาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
เกมนี้ไทยก็มีโอกาสอยู่บ้างแต่จบสกอร์ไม่คมนะครับ
สุดท้ายก็เสมอกับมาเลเซียไปศูนย์ต่อศูนย์
ทำให้ไทยมีห้าแต้มจบรองแชมป์กลุ่มส่วนมาเลเซียนั้นมีเจ็ดแต้มเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
หลังเกมทางมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็
ขอโทษแฟนฟุตบอลที่ทีมชาติไทยไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้แล้วก็เข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มได้นะครับ
และต้องลุ้นเข้ารอบต่อไปแต่ขอชื่นชมน้องนักเตะที่พยายามสู้อย่างเต็มที่
แม้ว่าจะมีเวลาเตรียมตัวทีมน้อยก็ตามครับ
นะคะขอโทษแฟนบอลชาวไทยที่วันนี้เราไม่ชนะมาเลเซียนะคะก็คิดว่า
ประสบการณ์ทั้งหลากหลายในวันนี้นะคะ คงจะเป็น
ข้อเตือนใจนะคะให้กับผู้ใหญ่ ในวงการฟุตบอลเราทุกคนนะคะ
ต่างๆทุกคนนะคะแป้งเชื่อว่าทุกคนมองเห็น สภาวะความกดดันนะคะที่
ด้วยด้วยช่วงโควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยลีกด้วยนะคะ ครับไปดูเงื่อนไขกันหน่อยนะครับ

ในกรณีนี้เราเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสองของกลุ่มนะครับ
ก็เงื่อนไขที่เราจะเข้ารอบได้
นั่นคือเราต้องรุ้นครับให้ทีมชาติลาวชนะมองโกเลียให้ได้นะครับ
แล้วก็ห้ามเสมอหรือว่าห้ามแพ้เลยนะครับ
เพราะว่าถ้าเราทางนัดสุดท้ายเนี่ยเราชนะมองโกเลียได้
มองโกเลียก็จะไปอยู่อันดับสี่ของตาราง
ซึ่ง ในการคิดคะแนนเนี่ยก็จะตัดทีมที่ได้อันดับสุดท้ายก็คือมองโกเลีย
ก็ไทยเองถ้าจบอย่างนั้นนะครับ
ทีมชาติไทยก็จะบวกสามคะแนนกับเรา
แล้วก็บวกอีกหนึ่งคะแนนในนัดที่เสมอกับมาเลเซียนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับผ่านไปแปดสิบแปดนาทีแล้วนะครับ
ทีมชาติบราวขึ้นนำมองโกเลียอยู่สามประตูต่อสองนะครับ
กับว่าถ้าจบสกอร์นี้โอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบสุดท้าย
แล้วก็ไปเล่นที่ประเทศอุสเบกิฐานก็ยังมีโอกาสสูงนะครับ
ครับก็ลุ้นกันนะครับอีกอึดใจเดียวก็
เราก็น่าจะเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับ
ส่วนควันหลงนะครับข้างสนามนะครับก็มีบรรดากองเชียร์ไทยที่ไปร่วมเชียร์ด้วย
รักประเทศไทยนะครับแฟนบอลคนนี้จะเป็นใครนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณประชากรมลีครับ
นอกจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยข้างสนามแล้ว
ยังมีเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวมองโกอีกหนึ่งราย
ซึ่งมีความชื่นชอบและหลงรักในเมืองไทยแบบเต็มเป่า
เอริก บาตู นักธุรกิจหนุ่มวัย สามสิบสาม ปี
ซึ่งพูดได้ถึง สี่ ภาษา เขาคือกองเชียร์มองโกลหัวใจไทย ที่มีความเกี่ยวข้องกับเมืองไทยมาเกือบครึ่งชีวิตสำหรับอีริก
อิดเริ่มต้นรู้จักเมืองไทยครั้งแรกเพราะพี่สาวแต่งงานกับคนไทย จากนั้นเขาก็บินมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยอยู่ช่วงหนึ่ง

ผมชื่ออีริคครับ ปีนี้อายุ สามสิบสาม ปี
ผมเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็จบปี สองพันสิบห้า แล้ว
ตอนนี้กลับมาหกปีแล้ว
ไม่ได้คุยภาษาไทยนานมาก
เริ่มหมดแล้วนะผมชอบประเทศไทยมาก
ก็พี่สาวแต่งงานกับคนไทยสิบกว่าปีที่แล้ว
และผมไปที่ประเทศไทยครั้งแรก
แล้วคิดว่าประเทศไทยสนุกมากครับผม
ที่ประเทศไทยว่าไทยสวยมาก
คนไทยใจดีมากผมชอบแล้ว
แล้วก็ผมอยากเรียนที่ประเทศไทย

ซึ่งทำให้อีริกรู้จักกับน้าหลิน วิรุณวิเชียรวัฒนชัย
กองเชียร์แฟนพันธุ์แท้ของทีมชาติไทย

อีริกยอมรับว่าถึงแม้วงการฟุตบอลในมองโกเลีย

แต่ปัจจุบันวงการฟุตบอลในประเทศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ
เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
ทำให้นักกีฬาส่วนใหญ่มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
Support ของรัฐบาล
ครั้งแรกเป็นเขาได้ทำสนามกีฬาแล้ว
แล้วก็ให้เงินเดือน

มันเฉพาะแต่ hobby แล้ว
ตอนนี้รัฐบาลให้เงินเดือน
แต่ว่ามันไม่สู้มวยปล้ำนะ
คนมองโกเลียเก่งมวยปล้ำ
ปกติรัฐบาล support ที่สุดเป็นมวยปล้ำมองโกเลีย
แล้วก็ยูโด boxing แบบนี้อันนี้เยอะกว่าครับ.
ฟุตบอลมันกำลังกำลังเพิ่มอยู่
นอกจากนี้อีริกยังเผยอีกว่า
หลังจากประสบปัญหาภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ซึ่งในอนาคตหากได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง

และอยากทานข้าวมันไก่ซึ่งเป็นอาหารไทยที่ชอบที่สุด
หลังจากนี้ไม่ว่าผลการแข่งขันในสนาม
ของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะจบลงอย่างไรก็ตาม
แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ก็คือ
มนต์เสน่ห์ของเมืองไทยก็สามารถดึงดูดใจ
และทำให้ได้กองเชียร์ชาวต่างชาติ
เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเรียบร้อยแล้ว
ณัฐภพนิชนาถถ่ายภาพประชาคมลีไทยรัฐทีวี

ครับ ก็ส่วนผลการแข่งขันเนี่ยก็ใกล้ที่จะจบแล้วนะครับ

ก็ยังเป็นทีมชาติลาวที่ยังนำมองโกเลียอยู่นะครับ